การท่องเที่ยวบ้างการท่องเที่ยวเพิ่งกลับเข้าสู่ภาวะปกติไม่นานเองนะคะ
ที่ภูเก็ตซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยปรากฏว่าที่หาดชื่อดังมันมีเรื่องเกิดขึ้น
มีพวกกวนเป็นวินมอเตอร์ไซค์หลายสิบคนด้วย
แล้วรุมนะคะทำร้ายตะลุมบอลคนเพียงแค่คนเดียวอะค่ะไปดูกันหน่อยค่ะ
ป่าตองยกพวกมาทำร้ายคนอย่างดุเดือดเท่าที่เห็นคือฝ่ายหนึ่งเนี่ย
มีประมาณสิบคนได้แต่ว่าคนที่ถูกรุมอะ
คนเดียวเลยนะคะก็เลยเนี่ยค่ะ
คนเดียวจะสู้ได้ยังไงก็ถูกรุมยำเละนะคะ
หมัดทั้งเท้าทั้งเข่าทั้งศอกลงไปหมดสภาพอยู่กับพื้น
คลิปนี้เพจโหดจังจังหวัดภูเก็ตนำมาโพสต์ค่ะพร้อมข้อความว่าไม่ต้องตกใจ
เป็นการแสดงโชว์มวยไทยให้นักท่องเที่ยวชม พี่วินเมืองป่าตองชกกันมัน
กลางถนนทวีวงสายหน้าหาดป่าตองภูเก็ตช่วงเกือบตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ชาวเน็ตเขาเข้าไปเม้นต์กันค่ะว่าคนใส่หมวกแดงสนับมือก็มี
กลัวไปหรือเปล่านะคะป่าตองอีกแล้วเหรอ
วินป่าตองแท้ๆจะมีสักกี่คน วินเถื่อนก็เยอะ
ทำให้วินดีเสียชื่อไปด้วยอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์เนี่ยนะคะ

ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
หน้าตู้ตำรวจท่องเที่ยวป่าตองนะคะ
แล้วก็ตู้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองป่าตอง
ก็เลยไปสอบถามตรงคิววินรถจักรยานยนต์เลยค่ะที่อยู่ใกล้จุดนั้นแหละ ค่ะ
จะทราบว่าเกิดเหตุเพราะว่าพวกเขาอยู่คิวรอบเช้ากันหมดเลย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันว่าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ไม่ได้อยู่คิวเดียวกับพวกเขานะคะอันนี้เขาบอก
อย่างไรก็ตามทางชุดสืบสวนสพป่าตองก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็แน่นอนค่ะไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
จะได้หาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เบื้องต้นค่ะเขาสันนิษฐานเบื้องต้นก่อนว่า
อาจจะเป็นวินจักรยานยนต์เถื่อนมาแย่งลูกค้ากัน
แล้วก็เลยเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ
ภาพแบบนี้ปรากฏออกไปนักท่องเที่ยวผ่านมาเห็นเนี่ย
จะกล้าใช้ไหม บริการ ก็ใช่อะสินะคะ